ที่นักร้องหนุ่มลูกทุ่งค่ะที่งานรุมงานแน่นอีกคนนึงเหมือนกันนะคะ
เบิ้ลปฐุมราชนิดหนึ่งก็ละกันบอกเลยแนวของจริง
พูดชื่อนี้มาบอกเลยว่าการันตีโอ้ฝีมือแน่นอน
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันแต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะ
หนุ่มเบิ้ลเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มลูกชาวนานะ
มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องก็เลยฝึกแต่งเพลงตั้งแต่พศสองห้าห้า
จนได้มาเป็นศิลปินในสังกัดอาสยามในปีถัดมา
แล้วก็มีงานทัวร์คอนเสิร์ตมาเรื่อยจนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักโด่งดังมาจนทุกวันนี้
ซึ่งเส้นทางของเบิ้ลใช่ว่าจะโรยด้วยกีบกุหลาบนะคะ
เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายค่ะและที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าเบิ้ลเนี่ยเป็นคนขยัน
แล้วก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดของตัวเองคุณผู้ชมค่ะไม่เคยลืมบุญคุณคนนั่นเองนะจ๊ะ
แต่เข้าประเด็นเลยล่าสุดค่ะหนุ่มเบิ้ลก็ขอเดินสายมูเตลูกับเขาด้วยเหมือนกัน
ไปลงณหน้าทองกับอาจารย์ที่เคารพค่ะตามความเชื่อส่วนตัวจนทำให้เป็นที่รักของพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เหล่าแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น
ดิฉันว่าเขาน่ารักด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะด้วยความที่เป็นนักร้องหนุ่มเบิ้ลนะก็เลยขอร้องเพลงถวายองค์พระพิฆเนศด้วยแล้วกัน เราให้ชมคลิปกันสักนิดนึงค่ะ จริง ไง ค่ะ เทพพระเจ้าแห่ง สองมือกราบลง หน้าองค์พระพิฆเนศเทพพระเจ้าแห่งความ
สำเร็จ ขอให้ลูกช้างโด่งดังก้องไกล กราบวอนองค์พ่อ จงช่วยดูแลลูกชาย ส่งผมให้ถึงจุดหมาย
บอกเลยว่าอยู่ในวงการนี้ได้นะคะ ความน่ารักความนิสัยดี แล้วก็เป็นคนเก่งจริง ๆ ถึงอยู่ได้นะ อืมนะคะ ส่วนว่าเรื่องมูเตลูอะมันเป็นความมั่นใจส่วนตัว เวลาโชว์เวลาไปเจอใครมันจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นแบบนี้ ค่ะ อืมค่ะใช่ ค่ะ ต่อเนื่องกันเลย